คุณผู้ชมค่ะพูดถึงซุปตาขนาดนี้นะคะยังไม่หมดขอเก็บตกอีกงานหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
งานซุปตา สองห้าห้าศูนย์ บอกเลยว่าทัพดาราอุ้ยมากันทั่วฟ้าเมืองไทย
สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมค่ะไปดูกันนิดนึงก็แล้วกัน
งานนี้ค่ะเราได้เจอสาวแมทพิรณีด้วย สวยฉ่ำว้าวว้าวแบบนี้เลย
บอกเลยว่าสวยขึ้นมากพร้อมอัปเดตข่าวดีนะคะที่บอกว่าเธอเนี่ยเตรียมกลับมาถ่ายละครอีกครั้งแล้ว
ส่วนเรื่องแฟนส่วนเรื่องเพื่อนเลิฟค่ะเต้ยจรินพรกับหวานใจคนใหม่เนี่ยผู้กำกับหนุ่มเจโต
ชื่อเจโต ก็รู้พร้อมกับทุกคนนั่นแหละค่ะก็ได้เจอบ้างแล้วเขาก็น่ารักดีนะคะ
ปิดท้ายเรื่องแฟชั่นเซ็ตที่แมทเนี่ยอวดเซ็กซี่ริมทะเลแบบรัวๆก็แล้วกันนะคะระหว่างเที่ยวคุณผู้ชมค่ะเสียมราชกับพี่สงกรานต์อยากเนี่ย
อยากรีวิวชุดให้เพื่อนเท่านั้นเองก็ไม่มีอะไรแต่เพื่อนแฟนเนี่ยชมว่าสวยจังเลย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

ก็ support กันตลอดคุณผู้ชม แต่พอถามว่าเห็นสนิทกันแบบนี้เกรซชวนน้องกองทัพพีคเนี่ยคุยเรื่องสาวๆบ้างหรือเปล่า เดี๋ยว เราไปฟังคำตอบกันค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีไม่มี เราปฏิเสธเร็ว ปฏิเสธเร็วมากเลยอะ คือพี่อะตอบแล้วพวกนี้ชอบไปแซวแซว พอแล้วมั้งผมว่าน่าจะ
ละครเรื่องดวงใจเทวพรม